สู่ขวัญโอ้โหสี่สิบหกแล้วยังปัวมากนะคะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ภาพยนตร์นะคะ
โฮมสเตย์จบไปก็ยังไม่รับงานอีกทีก็เลยถามถ่ายว่าเมื่อไหร่จะรับงานนะคะ
รวมไปถึงเคล็ดลับลูกหนึ่งแล้วสี่สิบหกแล้วนะคะสามีรวยด้วยทำไมถึงปังขนาดนี้นะคะ
ความสวยคงกระพันธ์จัดไปเลยค่ะพี่สู่ขวัญฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ต้องรอดูไปมากกว่าค่ะว่าอะไรที่พี่ขวัญคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเรา
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเราอยากมีส่วนร่วมในในการสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา
เรื่องบทสำคัญมากค่ะสำหรับพี่ขวัญคือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่
ที่เรารู้สึกเห็นคุณค่าของมันมากๆ
ถ้ามันมีโอกาสที่ดี มีบท ที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต

เรื่องความสวยค่ะหลายคนสงสัยเคล็ดลับค่ะ
ทำยังไงให้สเตย์ได้อย่างนี้ตลอดเวลา
ก็พี่ขวัญว่าจริงหลักแล้วมันก็คงกลับไปเบสิกที่ทุกคนรู้แล้วค่ะ
การดูแลตัวเองในด้านต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่การพักผ่อนการออกกำลังกาย
ทุกอย่างถ้าสมมุติว่ามันครบมันสมบูรณ์

สำคัญที่สุดใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดคือการมีแฟนรวยค่ะ

นี่ถือว่าเป็นดาราหนึ่งในดวงใจของเชอรี่เหมือนกันนะ

โอ้โห นะคะ ชอบเขามากเลย